ที่บ้านอยู่กันทั้งหมดหกคนค่ะ
พ่อหนูทำนาค่ะแล้วหนูก็ชอบไปวิ่งเล่นที่ท้องนาค่ะ
หนูไปเจอข้าวสวยค่ะ แล้วก็เด็ดมันมาดมค่ะกลิ่นมันหอมค่ะ
แม่หนูขายจิ้งหรีดเป็นจิ้งหรีดแล้วก็สดิ้งแล้วก็ไหมค่ะ
ปรุงด้วยผงปรุงรสแล้วก็มีซอสด้วย เอามาทอดอย่างนี้ค่ะ
เมื่อสามปีที่แล้วแม่กู้เงินมาเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ

เลี้ยงไปเลี้ยงมาเกิดแมลงตายค่ะตายยกล้าวเลยเครียดมากเลย
เราลงไปอย่างนี้เราไม่ได้อย่างที่เราคิดเราก็มีความผิดหวังบ้างค่ะ
แม่จ๋าหนูรู้ว่าแม่กลุ้มใจ
หนูจะทำให้แม่ หายกลุ้มใจเลย
อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น เจ็บช้ำกำกืนต้องนอนสะอื้นเดียวดาย ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ครับสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ
ที่เป็นแฟนของไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้

วันเสาร์และวันอาทิตย์เลยนะครับทั้งสองวันเรามีนัดกันนะครับและตอนนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวของนักสู้ตัวน้อยของเรานะครับในตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วค่ะแต่ว่าความกระตันยูแจ๋วเลยค่ะ
ร้องครบสิบเพลงก็หยิบไปเลยค่ะ
หนึ่งล้านครับ ไม่ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมที่รัก
แต่ความตั้งใจของเรายังคงเดิมค่ะ
ตั้งใจให้คุณภาพชีวิตของคนรากย่า
ดีขึ้นได้ลืมตาอ้าปากและมีทุนไปสู้ชีวิต
เราตั้งใจกันอย่างนั้นเสมอมาและเสมอไปค่ะ วันนี้เช่นเดียวกันค่ะเรามีนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วตัวน้อยค่ะ ใช่
บอกได้เลยค่ะว่าถึงจะตัวเล็กนะคะแต่ความคิดใหญ่ความคิดโตค่ะ
เพราะว่าอยากจะช่วยคุณแม่ล้างหนี้ให้หมดไปเนื่องด้วยคุณแม่ประสบปัญหาธุรกิจค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของน้องสาวตัวน้อยกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกลนกพิษ นามสกุลโพตัสสะ ชื่อเล่นชื่อน้องกุ้งกิ้ง อายุเจ็ดขวบค่ะ
ที่บ้านอยู่กันทั้งหมดหกคนค่ะ

แล้วก็มีตา มียาย มีหนู แล้วก็มีพี่สาวค่ะ
พ่อหนูทำนาค่ะแล้วหนูก็ชอบไปวิ่งเล่นที่ท้องนาค่ะ
กุ้งกิ้งเป็นเด็กที่น่าเริงแจ่มใสครับ
ผมทำอาชีพทำนาครับเป็นนาหวานแล้วก็เช่าเขาครับ
ทำเองด้วยแล้วก็จ้างเขามาช่วยบ้าง
อยากให้เขารักอาชีพชาวนาครับ
หนูไปเจอข้าวสวยค่ะแล้วก็ข้าวกำลังออกดอกด้วยค่ะ
หนูก็เด็ดมาดม
กลิ่นมันหอมค่ะ
แม่หนูขายจิ้งหรีดเป็นจิ้งหรีดแล้วก็สดิ้งแล้วก็ไหมค่ะ
ปรุงด้วยผงปรุงรสแล้วก็มีซอสด้วย

อายุหกสิบสองขวบค่ะ

ตามันเป็นต้อขาวข้างในครับ

พอเขาผ่ามาตามันจะเลือดออก

เพราะตาเล่นกับแกเรื่อยครับ

หนูอยากพาคุณตาไปหาหมอค่ะ

ยายหนูปวดขาเยอะค่ะ

หนูก็เลยไปช่วยยายบีบขาค่ะ

ขึ้นไปเหยียบยายนอนยายนอน

ไอ้นู่นไอ้นี่เขาก็จะถามไง
เขาเป็นคนช่างพูดและแก่น

ชื่อกุ๊กกิ๊กอายุสิบเอ็ดขวบค่ะ

ชอบเล่นกับหนูค่ะ

หนูรักคนในบ้านทุกคนค่ะ
เพราะว่าเขาใจดีกันหมดค่ะ
เมื่อสามปีที่แล้ว
แม่กู้เงินมาเลี้ยงจิ้งหลีดค่ะ

แล้วก็ซื้อตู้แช่แข็ง
แล้วก็อุปกรณ์เลี้ยงจิ้งหลีดค่ะ

เอาอาหารวางให้มันกินค่ะ
ช่วงนั้นแรงแม่ก็เลยไปกู้เงิน
เพื่อที่จะไปทำธุรกิจขายแมลงทอดนะคะ

แม่เป็นเหมือนแม่ค้าคนกลาง
คือเลี้ยงกันอยู่ในกลุ่มญาติ

แม่ก็ไปเอากำไรนิดนึงเหมือนช่วยกันนะคะ
แล้วแม่ก็ไปทอดด้วยตอนหลัง

เลี้ยงไปเลี้ยงมาเกิดแมลงตายค่ะ
ตายยกล้าวเลยเครียดมากเลย

พอมันตายไปอย่างนี้เราก็ไม่รู้จะไปเรียกคืนมาได้ยังไง

ก็คือเราก็พยายามไปหาแมลงตรงอื่นก่อน
เพื่อที่จะให้กิจการของเรายังไปได้อะไรอย่างนี้
เราลงไปอย่างนี้เราไม่ได้อย่างที่เราคิด
เราก็มีความผิดหวังบ้างค่ะ
แต่ได้เด็กๆได้ลูกนี่แหละค่ะ
ช่วยให้เราแบบมีกำลังใจสู้ค่ะ
หนูก็เลยปลอบใจแม่ว่าสู้ค่ะ

ยังมีเรื่องตู้แช่ที่มันเสียด้วยค่ะ

แม่ก็เลยเอาเขียงมาทับค่ะ
แต่มันก็ช่วยไม่ได้เลยค่ะ

ก็คือมันเกิดฝาปิดไม่อยู่
จะซื้อใหม่เลยก็หลายบาทอะค่ะ

ตอนนี้ก็คือพยายามขายตามงานวัด

กำไรลดลงค่ะแต่เราก็ทำค่ะ
เพื่อที่แบบเอามาจุนเจือครอบครัว

เราก็ ค่อยใช้ค่อยกินไปอย่างนี้ค่ะ

แม่จ๋าหนูรู้ว่าแม่กลุ้มใจสามเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งจิ้งหรีดตาย
เรื่องที่สอง ตู้แช่แข็งพัง

หนูจะทำให้แม่ หายกุ้มใจเลย

เพื่อความทุกข์สามข้อของแม่
หนูจะไม่ยอมแพ้แม้จะอยู่ในช่วง

เชิญพบกับกุ้งกิ๊งครับ
ยืนตรงนี้เลยครับปั๊บสวัสดีครับ

เล็กจังเลย นะครับ
กุ้งกิ๊งนะครับยืนดูภาพของตัวเอง

เพราะว่าแม่กุ้มใจสามเรื่องค่ะ
กุ้งกิ๊งเห็นแม่กุ้มใจแล้วกุ้งกิ๊งรู้สึกยังไง?

แล้วก็ถ้าเกิดแมลงไม่ตายชีวิตจะดีขึ้นไหม

คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวค่ะ
แล้วก็ตาแล้วก็ยายค่ะ

เขารู้จักครอบครัวของน้องกุ้งกิ๊งก่อนนะครับ
ก็ขอต้อนรับนะครับทางด้านล่างนี่นะครับ
คุณแม่ก้อยคุณพ่อเปรี้ยวนะครับ
พี่กุ๊กกิ๊ก คุณตาเหลยนะครับ

กุ้งกิ๊งนะอยู่บนนี้

แสดงว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวแบบเปิด

บางทีเราเจอกับปัญหาบางทีมีอะไรอย่างนี้

แล้วน้องเขาก็แบบมาคอยคุยให้กำลังใจแม่ไงค่ะ

พอเขารับเรื่องเขาร้องไห้เลยไหม

แต่พอแบบบางทีเห็นภาพไง

บางทีเขาก็มีถามถ่ายตลอดแล้ว

เริ่มแบบรู้สึกว่าแบบของมันเสีย

ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ไปขายด้วยกันไง

มันก็เป็นชีวิตที่แบบสงสารลูกเหมือนกันนะคะ
ในขณะที่คุณแม่สงสารคุณลูก

บางทีไปซื้อเจอของเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือบอกเขาเขาก็จะไม่อ้อนไม่อะไร

ใช่ค่ะเขาเข้าใจคือเขาดีอย่างคือเขาเข้าใจค่ะ

ไม่ไหวแล้วปีนี้กระดูกไม่ดีเลยอะ

มีหนี้ที่กู้มาค่ะกู้มาทำธุรกิจตัวนี้แหละค่ะ
เมื่อก่อนนี้คือเลี้ยงกันเป็นอาชีพเลยสี่ปีที่แล้วค่ะเรา
เราเลี้ยงเองแล้วเราก็ขายเองเอาไปจำหน่ายตามพิจิตรจังหวัดต่างเนี่ยค่ะ

ถือว่าเป็นฟาร์มเล็กย่อม

ค่ะ ประมาณรังนึงเนี่ยได้ ยี่สิบกว่าโลแล้วเราเลี้ยงเยอะไง
มันก็ไปขายทีก็สามร้อยสี่ร้อยโล

ตอนที่เลี้ยงมาดีอยู่กำไรดี
ตอนที่ตายเนี่ยคือตายหมดทุกรัง

กุ้งกิ๊งตอนที่คุณแม่เลี้ยงจิ้งหลีดได้ช่วยคุณแม่ไหมคะ

ช่วยคุณแม่ ฉีดน้ำค่ะแล้วก็ ให้อาหารค่ะ
เวลาไปขาย ตอนที่คุณแม่ทอดอะไรแบบนี้เห็นคุณแม่เหนื่อยไหม

นี่เขาออกไปช่วยคุณแม่ขายตลอดเลยใช่ไหมฮะ

นี่นะฮะ นี่ครับ
กินเหมือนต้มยำครับคุณผู้ชมครับ
พวกแมลงอะไรแบบนี้ ก็ไม่ถนัดเลยค่ะ

ถนัดแบบดิบค่ะ คุณแม่ครับอย่างถ้วยเนี้ย ค่ะ
ถ้าขายประมาณเท่าไหร่ครับ เยอะอยู่นะแม่ อันนี้เยอะ
น่าจะสี่สิบบาทค่ะ ใช่ค่ะ อุ้ย ถูกนะถ้าสี่สิบอะ
เยอะอยู่ค่ะตากให้ลูกค้าเยอะอยู่ ร้านชื่ออะไรคะคุณแม่?
อ่าฟาร์มจิ้งหรีดสู้แล้วรวยค่ะ ฟาร์มจิ้งหรีดสู้แล้วรวย
แล้วเวลาไปทอดล่ะคะป้ายที่อยู่หน้าร้านที่ทอดนะคะ
ชื่อว่าอะไรคะ ร้านชื่อฟาร์มสู้แล้วรวย ชื่อเหมือนกันค่ะ
ร้านที่ไปทอดก็ชื่อนี้เลยวันนี้จะให้ลูกสาวตัวเล็กกุ้งกิ๊ง
ได้พรีเซนต์ค่ะชิมเลยทานยังไงก็ได้ให้อร่อยที่สุด

ทานแล้วช่วยบอกรสชาติด้วยค่ะว่ารสชาติของจิ้งหลีดร้านเราเป็นยังไงคะ

ไม่ได้หมายความว่าไม่อร่อยนะคะจิ้งหลีดเนี่ยเราก็ต้องพ่นซอสปรุงรสไปเพื่อให้เค็ม
แล้วก็มีพริกไทยด้วยค่ะความเค็มนั้นหมายความว่าเป็นยังไงคะ

เค็มมัน และอะไรอีก
หมายถึงจิ้งหลีดหรือหน้าพี่เป๊กคะ

ถ้าสมมุติว่าใครเดินผ่านเนี่ยไม่ซื้อได้ไหม

ต้องกลับมาซื้อเลยนะให้มองไปที่กล้องตัวตัวนี้แล้วบอกว่าเชิญซื้อจิ้งหลีดหน่อยค่ะ
เธอซื้อจิ้งหรีดหน่อยค่ะ อร่อยไหมคะแม่ค้า อร่อย คือ ที่ต้องพูดสั้นเนี่ยเพราะว่า
อร่อยไม่ต้องพูดเยอะค่ะ อร่อย อร่อยสะอาดถูกสุขอนามัย

ถ้วยนี้พี่เป๊กขอไว้ก่อนเลยนะคะ
เดี๋ยวตอนพักเนี่ยจะได้กินคนเดียวไม่แบ่งใครเลย

ลูกสาวตัวน้อยก็สมัครมาในรายการของเราเนาะ
เพราะว่าอยากจะช่วยช่วยคุณแม่ให้ได้รับพรสามประการ
อย่างที่สาวน้อยตัวเล็กคนนี้ตั้งใจไว้นะคะ
คุณแม่ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันแล้วค่ะ
อยากให้คุณแม่พูดอะไรกับลูกสาวตัวน้อยคนนี้สักนิดนึงค่ะคุณแม่
กุ้งกิ๊ง สู้นะลูก แม่เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆเพื่อแม่นะลูก
รักคุณแม่ไหม รักคุณแม่ขนาดไหน
มาก แล้ววันนี้กุ๊กกิ๊งมาทำเพื่อใครครับ

กุ้งกิ๊งครับมารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตต้องการเงินทุน
สู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
แสนบาทเท่ากับว่ากุ้งกิ๊งต้องร้องหกเพลง
ถ้าได้หนึ่งแสนคุณแม่มีหนี้เท่าไหร่นะ

หมื่น ก็เอาไปให้คุณแม่ใช้หนี้ได้

ห้าหมื่นก็ ตู้แช่ตู้แช่ กับลงทุนใหม่อีกรอบ

เอาละหนึ่งแสนบาทหกเพลง
และมีตัวช่วยให้สามตัวช่วยตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ
ถ้าคิดว่าเพลงไหนไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจก็ใช้ได้
กุ้งกิ้งขา พร้อมไหม น้องตื่นเต้นไหม
ไม่ว่าจะเจอสิ่งที่น่ากลัวอะไรก็ตามกุ้งกิ้งพร้อมที่จะสู้ไหม
สู้เพื่อทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนี้ไหม
รักพวกเขาทุกคนไหมรักแค่ไหน

รักมากนะ งั้นแสดงว่าพร้อมที่จะร้องเพลงแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็มาเข้าสู่การแข่งขันกันเลย
เริ่มต้นกันที่เพลงแรกนะครับเพลงที่หนึ่งเพลงนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ

เพราะว่า หนูเคยร้องค่ะ

แล้วนะหนูเอาไปร้องที่ไหนมา

แล้วพอหนูร้องให้คุณแม่ฟังคุณแม่ว่าไงบ้าง

ตัวเล็กมากเลยสาวน้อยวัยเจ็ดขวบ

ว่าถ้าเกิดร้องผิดเกมจบเลย

ถ้าเกิดน้องไม่มั่นใจน้องสามารถใช้ตัวช่วยได้

แต่ถ้าเกิดน้องมั่นใจน้องเก็บตัวช่วยไว้เพื่อเพลงหน้า

นะครับมีอะไรก็ปรึกษาหารือกับคุณพ่อคุณแม่ได้
เราให้โอกาสเพราะน้องยังเด็กมาก

นะครับการตัดสินใจอาจจะยังไม่ไม่รอบครอบเท่าไหร่นะฮะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยเหลือได้นะครับ

น้องบอกว่ารู้จักเพลงนี้นะครับ

ตัวช่วยที่มีทั้งหมดหกแผ่นป้าย
น้องกุ้งกิ๊งครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
ช้ำกำกืนต้องนอนสะอื้นเดียวดา
รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียว
ไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ

รักเธอสักหมื่นพันครั้ง
สิ่งที่รับฟัง
มีเพียงท่านเทวดา
ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า
แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา

ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป

ฉันขอเธอเพียงเท่านี้
กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี
ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ
ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกั

ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต